เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมมาตามความคืบหน้าหน่อยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสามตีสี่คืนวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะคะที่จังหวัดปทุมธานี
ที่มีรถสปอร์ตปอเช่รถหรูราคาแพงคันนี้ค่ะพุ่งไปชนรถจักรยานยนต์ที่เขามากันสองคนผู้ชายกับผู้หญิง
ผู้ชายเนี่ยได้รับบาดเจ็บส่วนผู้หญิงที่เป็นแฟนสาวของเขาเสียชีวิตนะคะแต่ปัญหาก็คือพอรถปอร์เช่รถหรูคันนี้พุ่งชนแล้วเนี่ย
คนขับไม่ลงมาช่วยคนเจ็บคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าคนขับโทรศัพท์หาเพื่อน
บอกว่าเหมือนกับให้พาไปซื้อของกินในร้านสะดวกซื้อหน่อย แล้วก็ไม่มาช่วยคนเจ็บ ครับ
หึงเลยก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าแล้วทำไมณจุดเกิดเหตุตรงนั้น
ตำรวจไม่เรียกตัวคนขับรถพอเช่ไปวัดปริมาณแอลกอฮอลเลย
ล่ะเพราะว่าสภาพลงมาจากรถอะเหมือนกับ
เซเดี๋ยวคุณผู้ชมลองสังเกตนะว่าเขาเซไหมนะ

คนที่เห็นเหตุการณ์ถึงขั้นบอกว่าโอ้โห
ทำไมรวยแต่ไม่มีน้ำใจแบบนี้
คือก็อาจจะเป็นเพราะ
บาดเจ็บก็เป็นได้ใช่ไหม

ไม่รู้แต่เป็นว่าคนที่เห็นเหตุการณ์เขาอ้างว่าอย่างนี้
ค่ะเพราะว่าคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าได้ยินเสียงว่ามีรถชน
เขาวิ่งมาเพื่อจะช่วยคนเจ็บแล้วเขาก็เดินเข้าไปที่รถสีขาวรถปอเช่เห็นไหมมันมีคนอยู่อะ
เขาบอกเขาเห็นแบบนั้นจริงแล้วก็มีกลิ่นแอลกอฮอล์จริง
รถปอเช่คันนี้นะคะทะเบียนสรศรีนเนแปดหกกรุงเทพนะคะ
ไปชนรถจักรยานยนต์ฮอนด้าป้ายแดงนายวริศศรีลาชัยมณีกุลอายุ
คนขี่รถจักรยานยนต์บาดเจ็บสาหัสนางสาวอันทิกาทูลไทยสงฆ์อายุยี่สิบสี่ปี
แฟนสาวที่ซ้อนท้ายมาบาดเจ็บสาหัสและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้คนขับรถเก๋งพอเช่และแฟนสาวไปที่วัดอเงินย่านสายไหม
ไปขอขมาศพนางสาวอันทิกา
วันนี้ทางครอบครัวนางสาวอันทิกาหรือน้องอันนิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีก็คือที่ถนนเส้นนี้ที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ
และครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ไปที่สพปากคลองรังสิต
เพราะว่านัดคู่กรณีและฝ่ายคนเจ็บมาเจรจาเรื่องของการเยียวยา
ก็คือมาคุยพร้อมกันเลยอะค่ะ ครับ
จะมาคุยกันว่าค่ารักษาพยาบาลเขาจะรับผิดชอบยังไง
ใช่ไหมฮะค่ารักษาพยานคือตั้งแต่ต้นจนจบเลยจนน้องหายดีเลยนะ
หลังจากหายดีแล้วเราค่อยมาคุยขั้นตอนที่สอง
การเยียวยา สินไหมอะไรมันมันสองสเต็ปเลยพูดง่ายสองสเต็ปเลย
แล้วเราจะมาฟังเขาด้วยว่าเขาจะตอบรับเราว่ายังไงถ้าเราพูดไปอย่างนี้
ก็ไม่นะครับก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรเพียงแต่ว่าถ้า
ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุจนถึงวันนี้ที่เรายังไม่ได้เจอเขา
เราก็เข้าใจเขาเหมือนกันว่าสภาพจิตใจเขาก็คงย่ำแย่เหมือนกัน
แล้วเขาก็ไปดูแลฝั่งน้องผู้หญิงที่เสียชีวิตด้วยเขาก็ไปงานศพไปอะไรอยู่
ทีนี้ค่ะคนขับรถพอเช่ที่ไปพุ่งชนเขาจนเสียชีวิตไปหนึ่งและบาดเจ็บสาหัสหนึ่งเนี่ยค่ะ
ชื่อว่านายธีรเทพดุรงศักดิ์อายุยี่สิบเก้าปีค่ะอ๋อคนนี้นะฮะ
ก็มามอบเงินเยียวยาเบื้องต้นให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตหนึ่งแสนบาท
เป็นค่าช่วยเหลือในการจัดงานศพ และครอบครัวของผู้บาดเจ็บ หนึ่งแสนบาท
เป็นค่ารักษาพยาบาลบางส่วนในเบื้องต้นก่อนนะคะ
ครับ สาเหตุที่ชนเป็นเพราะอะไรคะ ผมว่าน่าจะเป็นโค้งพร้อมกันครับ คือมันชนกันตรงระหว่างเส้นกลาง
บอกว่ามีการเรียกเพื่อนมานี่เรียกมารับตัวเราไปไหนคะ
เปล่าครับเป็นรุ่นน้องก็เรียกมาอยู่ด้วยเฉย

ผมไปกินน้ำ เราได้ลงไปดูซื้อน้ำคนเจ็บ
ไปดูครับแต่ว่าเขาไม่ได้ให้เข้าใกล้มากเพราะว่าเขาทำหน้าที่อยู่ อืม
ก็นายธิรเทพให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ก็มีการยกมือไหว้ขอโทษพ่อของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปดูภาพช่วงจังหวะนี้กันหน่อยค่ะ
ขอโทษจริงๆผมไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ครับก็ขอโทษคุณพ่อด้วยถ้าทำให้คุณพ่อ รู้สึกว่าผมแบบไม่ได้เสียใจ
ฝั่งนั้นเขาบอกเขาจัดการเรียบร้อยแล้ว เขาบอกผมอย่างนี้ แล้วผมก็รู้

เราอยู่ที่สอนอด้วยกันตอนบ่ายสามถูกครับบ่ายสอง
ว่าน้องอยู่ที่โรงพยาบาลเรารู้พร้อมกันครับ

ผมฝากขังไว้นะครับสอง โอเคครับขอโทษครับ
อืม ส่วนทางด้านของนายธนกฤษ
พ่อของผู้ตายก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะ
นี่คือบรรยากาศที่งานศพที่วัดอเงินเขตสายไหม
จัดงานศพของน้องอันนะคะพ่อของน้องอันก็บอกว่า
ค่าเสียหายสรุปก็คือเป็นตัวเลข สิบสองล้านเก้าแสนหกหมื่นบาท
ทางคนขับรถพอเช่ตกลงยินยอมชดใช้ให้ภายในสองเดือนตามที่ตกลงกัน
แต่ก็ยังคงติดใจว่าทำไมหลังชนนะคะไม่รีบลงมาดูไม่รีบลงมาช่วย
ส่วนเรื่องของการพูดคุยกันกับฝั่งพ่อแม่ของแฟนนุ่ม
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยกันเรื่องของการจัดการเรื่องของงานศพลูกสาวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
ขอเวลาให้สภาพจิตใจดีขึ้นกว่านี้ค่ะ หลักๆคือเรื่องเงินเยียวยา ครับ คือเขายินยอมเซ็นตามที่ เรียกร้องไป ครับ ถ้ายอด เต็มๆเลยก็คือ สิบสองล้าน เก้าแสนหกหมื่นบาทครับผมติดใจ
ว่าผมเสียลูกไงผมไม่อยากไม่อยากเสียลูกผมไม่อยากได้เงินเพราะว่าลูกผมเสีย คือ คือถ้าเป็นไปได้ ผมเอาลูกลูกผมไว้ดีกว่า
ลูกผมสำคัญกว่าเงินเงินยอดนี้มากมาย
ผมว่าเขาทำเงินได้มากกว่านี้ครับถ้าเขาอยู่เขาน่าจะทำเงินได้มากกว่านี้
ก่อนหน้าที่เขาจะเสียเขาเพิ่งจะมาแบบบอกแม่ว่าอย่างนี้หนู
หนูจะดูแลแม่พ่อแม่เดี๋ยวพ่อแม่ก็จะสบาย
ปกติลูกสาวเขาเป็น เสาหลักที่เขาเลี้ยงครอบครัวดูแลพ่อแม่
ตอนนี้ไม่มีเขาแล้วแม่ก็ต้องอยู่ให้ได้ค่ะ
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นว่า
คนที่เห็นเหตุการณ์และทางครอบครัวของคนเจ็บคนเสียชีวิตเนี่ย
เขาสงสัยว่าทำไมตำรวจไม่ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์คนขับรถพอเช่
พันธุ์ตำรวจเอกวัชรพงศ์ฉุยฉายผู้กำกับสภปากคลองรังสิต
ก็เลยออกมาชี้แจงนะคะบอกว่าสาเหตุที่ไม่ได้ตรวจ
เบื้องต้นทางร้อยเวรมีดุลยพินิษฐ์ว่า
สามารถพูดคุยกับคนขับได้ แล้วก็เรียกมาสอบสวนเพิ่มเติมก็มา อืม
คนขับก็คุยกับญาติของผู้เสียหาย
เรื่องต้นก็เลยแจ้งข้อหาขับรถประมาทเฉียวชนทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหาย
และเป็นเหตุให้มีคนได้รับบาดเจ็บและถึงแก่ความตาย
ดุลพินิษฐ์ของร้อยเวรใช่ณจุดเกิดเหตุตรงนั้น
ว่าคุยรู้เรื่อง ว่าคุยรู้เรื่องเขามาพบตำรวจเขาเจรจากับผู้เสียหาย
ก็เลยไม่ได้ตรวจแอลกอฮอลณตรงนั้น อ๋อเหรอฮะก็คือไม่ได้ตรวจด้วยนั่นแหละใช่ไหม
งี้ต่อไปถ้าผมเจอผมก็คุยกับตำรวจให้รู้เรื่อง
ผมก็ไม่ต้องตรวจแอลกอฮอลอย่างเงี้หรอ คือทางครอบครัวเขาบอกติดใจจริงจริง
แล้วก็ไปคุยกับตำรวจแบบปิดห้องคุยเลยแล้วก็คุยกับตำรวจอยู่ในนั้นอะ
ทางฝั่งผู้เสียหายก็ไม่ได้เข้าไปด้วยซ้ำนะ คือมันไม่เกี่ยวกับ
ว่าจะเป็นนุ่มปอเช่คนนี้นะอันนี้ผมกำลังมองถึงบรรทัศน์จากนี้ไปไงอืมอ่า
ถ้าคนเจอกรณีแบบนี้แล้วบอกว่าอ๋อผมคุยกับตำรวจรู้เรื่อง
เห็นไหมผมคุยรู้เรื่องดูมีสติก็ไม่ต้องตรวจอย่างนี้หรอ
คือเรื่องแบบนี้นะผมเข้าใจคุณพ่อคุณแม่นะว่า เงินเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ย
ก็แลกชีวิตลูกไม่ได้ มันเทียบกันไม่ได้หรอกค่ะมันตีเป็นราคาตัวเงินไม่ได้
คือเดี๋ยวบางคนดูข่าวจะบอกโอ้โหเนี่ยเขาชดใช้เยียวยาสิบสองล้านเนี่ย
เทียบไม่ได้หรอกผมเองก็ผมก็มีลูกนะ